ไปพิสูจน์ความใหญ่กันหน่อยดีกว่าเพราะว่าว่ากันว่ามันใหญ่มากมันเป็นเข่งมโห

นี่คุณผู้ชมมันใหญ่ขนาดเก้าคนโอบ
เดี๋ยวนะนี่คือคนที่เข้ามาอยู่ข้างในจริงเหรอคะ?

เออเนี่ยค่ะต้องบอกจริงว่ามันอลังการจริงค่ะ
แล้วก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านเป็นงานแฮนดเมดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ที่นี่คือที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
อยู่ที่สาราอเนกประสงค์วัดชมพูพลตำบลหนองปลาหมอค่ะ
ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันทำเข่งยักษ์
เพื่อเป็นการสร้างอัตลักษณ์ของหมู่บ้าน
คือจริงหมู่บ้านนี้เขามีการทำเข่งยักษ์อยู่แล้วนะ
แต่ว่าด้วยความที่มันผ่านการเวลามานาน
แล้วก็เป็นการเตรียมเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่จะให้นักท่องเที่ยวมาชมวิถีชีวิตชาวไทยยวนด้วย
เพราะว่าที่นี่นี่นะคะเป็นชุมชนชาวบ้านไทยยวน

ก็ยังทำพวกอุปกรณ์จักษานงานหัฐกรรมมากมายด้วยนะคะ
อย่างเช่นเค็งซุมไก่อุปกรณ์จับปลา
สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
แล้วก็เป็นสินค้าขึ้นชื่อของชาวบ้านที่นี่มาก
เพราะว่าเขาส่งขายกันทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดด้วย
ปัจจุบันนี้ค่ะเรื่องของภาชนะที่เป็นพลาสติก
เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
แต่ชาวบ้านที่นี่เขามองว่างานจักษาน
ถือว่าเป็นงานที่ส่งคุณค่าไม่อยากจะให้เรือนหายไป
ก็เลยมีแนวคิดจะสืบทอดอัตลักษณ์ของชุมชน
แล้วก็อยากจะให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนรุ่นก่อน
อยากจะให้นักท่องเที่ยวที่มาชมหมู่บ้านแห่งนี้
ได้เห็นความเป็นธรรมชาติของชาวบ้าน
ก็เลยทำเข่งยักษ์ขนาดใหญ่
เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้อะค่ะ
ขนาดฐานกว้างเนี่ย สองจุดห้า เมตร
ยาว สองจุดห้า เมตร สูง สามจุดห้า เมตร
แล้วก็ใช้ไม้ไผ่สีสุกจำนวนเกือบสองร้อยลำ

สำหรับวิธีการนี้นะคะก็ทำเหมือนเข่งขนาดปกติแหละ
เพียงแต่ว่าใช้ไม้ไผ่เนี่ย

ใช้เวลาทำสามวันนะ

สำหรับการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านแบบนี้
และทำเสร็จเรียบร้อยก็จะไปวางไว้บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้าน
เพราะว่าเข่งใบเดิมที่ทำไว้เนี่ยใช้มานานกว่า สามสิบหก ปีแล้วล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่เห็นเข่งใบนี้รู้เลยว่า
ที่นี่คือวิถีชีวิตของคนไทยยวน
ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของการจักษาน
ศิลปะวัฒนธรรมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
อาหารแล้วก็วิถีชีวิตของชาวไทยยวน

พูดได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเสน่ห์
น่าจะไปเรียนรู้ไปท่องเที่ยวกัน